คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มเพชรเผ่าเพชรกันบ้าง
คือถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าเขาเนี่ย
จะติดภาพหวานแหววแต๋วจ๋าเหลือเกินสำหรับหนุ่มคนนี้
แต่ในชีวิตจริงเนี่ยเขาเป็นนุ่มเซอร์มาสแมนเดอร์คุณ
ซึ่งหนุ่มเพชรเผ่าเพชรเนี่ยโด่งดังมาจากบทบาทของกัส
บันเทิงไทยรัฐเลยขอขยับไปอัปเดตหน่อยว่า

เดตหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ

ก็ตัวเพชรเองยังก็ยังเอาใจลุ้นอยู่เหมือนกันครับ
ยังไม่ได้มีการแบบคอนเฟิร์มสรุปว่าจะมีหรือไม่มียังไง
อันนี้คือพักบทสาวประเภทสองไปก่อน ครับ
เราก็ลองทำในฐานะนักแสดงในบทบาทอื่นบ้าง
เฮ้ยในบทบาทอื่นก็ดีไว้นวดแบบนี้คือดีคุณ
แบบนี้เพราะว่าเขาเล่นภาพยนตร์

เป็นเด็กติดเกม ก็เลยแบบ อ๋อ
ก็ต้องเซอร์หน่อยอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้จ้าหนุ่มเพชรกับแปมไกอา

เพลงหวานของฝ่ายหญิงแล้วนะคะ

เป็นซิงเกิ้ลเดี่ยวซิงเกิ้ลแรกของเขาครับผม

เขาก็ชวนเรามาแหละเราก็ยินดี
คนขาดหรือว่าไงครับ?

เออเพลงหวานขนาดนี้ก็ต้องนึกถึงหวานใจใช่ไหมคุณ
ซึ่งหลายคนก็มองว่าเออเนี่ยจะย้ายค่ายตาม

เออนะคะก็ต้องรอติดตามกันละกันนะคะ